อย่าตกเทรนด์คุณผู้ชมค่ะไอ้โควิดก็กลัวอย่างที่บอกไปเนี่ย
ของแต้วเนี่ยเราก็ใส่เอาไว้นะต้องปรับตัวรับมือกันให้ได้
แต่ไหนก็ไหนแล้วอยู่กันแบบนี้สร้างความเฮฮาคลึกคลื้นกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะนี่แคปชั่นต่างในโซเชียลดาราช่วงนี้เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
คนแรกนี่เลยค่ะหลีกให้เจ้าแม่เขาหน่อยวิลสตรีรอดโควิดคนนี้นะคะ
บอกเลยนี่นะคะ ไม่ต้องโชว์หรอกไทม์ไลน์แค่อยากรู้ว่าทำอะไรอยู่อะแตง
เออสุดยอดไปเลยแม่
คุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีของแพทณปภาด้วยใช่ไหม นะคะ
ทุกเทศกาลเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะบอกเลยไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เขาบอกว่าไงนะพี่แจ๊ค โคโรนาคือไวรัส แต่โคน่ารักคือคุณไงครับ
ไปไปไป เออ
คุณผู้ชมฝ่ายหญิงมาแล้วมาดูฝ่ายชายกันสักหน่อย
พี่โอ๊ตปราโมทยังไงไปดูแคปชั่นของคนที่เขาไปพบแพทย์มาแล้ว
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหน่อยซิเขาบอกว่าอย่างนี้
หมอบอกแล้วครับว่าไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่อยู่ในกลุ่มโสด
ว่าซานแตนแตนแตนแตน
อยากจีบเลยนะแบบนี้ถ้ามาแบบนี้
แคปชั่นคนโสดยุคโควิดไปแล้วคุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่แคปชั่นคนมีคู่กันบ้างดีกว่านี่
คุณตู่ปิยวดีกับสามีนะคะโอปป้ามาวินนี่เขาบอกงี้ว่า
หลายจังหวัดเริ่มล็อกดาวน์หัวใจเราก็เช่นกัน
คือล็อกเอาไว้กับสามีคนเดียวเลยจ้า คนมีคู่อะนะ
เชอรี่เชอรี่เรือนขวัญฉันก็ไปหาหมอมาเหมือนกัน ยังไง
หมอบอกว่ายังไม่ออกอาการใดออกอยู่อย่างเดียว
ออกสาวคุณผู้ชม สาวมาก เชอรี่ก็มีเหมือนกันบอกเลยว่า
ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะแต่ว่าจัดอยู่ในกลุ่มสวยค่ะ
พูดถึงโควิดเมื่อวานไปตรวจมาเหมือนกัน ติดดิ เป็นไงอะ เฮ้ยติดโควิด
ติดหนี้ ว่าแล้วเอามาเลย ช่วงนี้ไม่มีตังค์พอดี อะไรอะ
ไม่ค่อยได้แล้วแจ๊กกะลีน อะไร เมาไป